สิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นเกมที่น่าสนใจเชียงใหม่
ลูคัสโฮช่าจ่ายบอลให้อติคุณมีท้วม จ่ายบอลขึ้นหลังนะครับ
แต่ว่าโดนยานิคโบลี่นี่ฉกบอลนะครับ
แล้วก็แตะหลบสมพรยศยิงเข้าไปโล่ง
เชียงใหม่นำหนึ่งศูนย์ครับในครึ่งแรก
แต่ว่านาทีที่ห้าสิบเก้าครับเมืองทองตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
กรวิทัศาเปิดให้เฮลลี่อาริแยหลุดเข้าไปนะครับ
จังหวะนี้ ถือว่าออกมาตัดบอลไม่ดีนะครับ
เวลาที่เหลือทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมเมืองทองบุกเสมอเชียงใหม่
หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเก็บเพิ่มเป็นสี่สิบสามแต้ม
ยังอยู่อันดับหกส่วนเชียงใหม่นั้นมีสิบหกแต้ม
อยู่ที่ สิบหก ตามเดิมนะครับ เชียงใหม่เองก็ตกชั้นไทยลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนอีกคู่ที่น่าสนใจครับ สุพรรณบุรี เอฟ ซี ทีมอันดับ สิบสี่ นะครับ
ต้องการสามคะแนนเพื่อดิ้นรนหนีการตกชั้นเปิดบ้านพบโปลิศเทโร เอฟ ซี ทีมอันดับสิบเอ็ดนะครับ
ก็ต้องการสามแต้มเพื่อหนีตกชั้นเหมือนกัน ครึ่งแรกยังเสมอศูนย์ต่อศูนย์นะครับ
ครึ่งหลังนาทีที่เจ็ดสิบนะครับ ทีมเยือนนั้นได้เฮก่อนจังหวะนี้ครับ
วิรยุทธ์ กาเหยี่ยมครับไปทำฟาวใส่เอกชัยสำเรในเขตโทษ
ผู้ตัดสินเองก็เช็ค วี อาร์ แล้วนะครับเป็นจุดโทษให้กับโปรลิสเทโร
แล้วก็เป็นทางเอวันโดปาลิสต้านั้นยิงเข้าไปครับ เทโรออกนำก่อน หนึ่งศูนย์
จากนั้นนาทีที่แปดสิบหกครับสุพรรณตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
จากลูกมงของจองฮันโซครับเป็นทางวิลเลียมที่เปิดเข้ามาให้นะครับ
โขกเข้าไป นาทีที่เก้าสิบสามครับ เอกชัยสำเร็จนั้นเปิดให้
ก่อนนะครับก่อนที่ตัวสำรองอย่างอานนท์สมกรนั้น
ยิงซ้ำจ่อๆเข้าไป จังหวะนี้ผู้ตัดสินเช็ค วี อาร์ นะครับ
ร่วมเกือบห้านาทีเลยก่อนที่จะเป่าเป็นประตูให้กับเทโลนำสองหนึ่ง
แล้วก็เป็นประตูชัยในเกมนี้นะครับมีการเช็ควีอาร์แล้ว
แล้วก็ทดเวลาบาดเจ็บไปหลายนาทีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการเก็บสามคะแนนในเกมนี้
ก็ทำให้โปรลิสเทโลของโค้ชอ้นนั้นไร้พ่ายในการเล่นเกมเยือนหกนัดติด
แบ่งเป็นชนะสองเสมอสี่แล้วก็นับเป็นสถิติดีที่สุด
เท่าปี สองพันสิบสี่ อีกด้วยครับ ส่วนผลอีกคู่เมื่อวานนี้
นครราชสีมา เอฟ ซี นั้นก็เปิดบ้านเอาชนะราชบุรี เอฟ ซี ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
ส่วนไทยลีกวันนี้ยังมีคู่สำคัญให้ติดตามกันต่อนะครับ
เริ่มกันที่ แบงคอก ยูไนเต็ด อันดับสาม เปิดบ้านพบกับขอนแก่น ยูไนเต็ด อันดับเก้า
ผลงานล่าสุดของแบงคอกนั้นบุกไปถล่มโปลิศเทโร สี่ต่อหนึ่งนะครับ
แล้วก็คว้าชัยเป็นนัดที่สองติดต่อกันเกมนี้ไม่มีนักเตะเจ็บแล้วก็ติดโทษแบน
แกนหลักยังอยู่กันครบนะครับนำโดยธิติพันธ์พ่วงจันทร์วันเดอร์ลุยส์แล้วก็เฮเบตตี้เฟอร์นันเดส
ที่เพิ่งขึ้นเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดการไทยลีกคนใหม่นะครับด้วยผลงานหนึ่งร้อยสี่สิบห้าประตูนะครับ
ส่วนขอนแก่นยูไนเต็ดที่รอดตกชั้นเป็นที่แน่นอนแล้วเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดไปสองต่อหนึ่ง
ก็ปลดล็อกคว้าชัยในรอบ ห้า เกม ความพร้อมเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานอดิศักดิ์ซอสูงเนินที่ติดโทษแบน
แต่ก็จะได้จักริดพารพลแล้วก็นรงฤทธิ์บุญสุขพ้นโทษแบนกลับมา
นอกนั้นก็อยู่กันครบนะครับนำโดยแอเลฟวิเอล่าโรเบโรคาบาลแล้วก็อิฟสันเมโล
ที่ยิงไปแล้วสิบห้าประตูนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาบนหลีกสูงสุดเพียงครั้งเดียวนะครับ
แล้วก็เป็นแบงคอกที่บุกไปชนะขอนแก่นถึงถิ่น หนึ่งต่อศูนย์ ในช่วงเลกแรกที่ผ่านมาครับ
ส่วนโปรแกรมอีกคู่ในวันนี้นะครับ ประจวบ เอฟ ซี นั้นจะเปิดบ้านพบกับหนองบัวพิชยา เอฟ ซี
ในเวลาหกโมงเย็นก็ประจวบ เอฟ ซี ก็อยู่ในช่วงของการดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับ
ขณะที่ประกิจดีพร้อมอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติไทยที่ปัจจุบันย้ายไปค้าแข้งให้กับแพร่ยูไนเต็ดในศึกไทยลีกสอง
ช่วงเลขสองที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็ถูกอดีตต้นสังกัดอุดรธานี เอฟ ซี นะครับ
ค้างเงินเดือนโดยประกิตเองก็จะเข้าไปพบกับคุณกรวีปริศนานันทกุลนะครับ
รักษาการประธานเจ้าหน้าที่บริษัทไทยลีกจำกัดหลังจบฤดูกาลในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้
เพื่อหารือถึงทางออกนั่นเองและหากยังไม่มีการจ่ายเงินที่ค้างไว้หรือมีการติดคดีในชั้นศาลนะครับ
ก็จะทำให้อุดรธานีเนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ผ่านขับไลเซนซิ่งซีซั่นหน้านะครับ
แล้วก็จะต้องไปเริ่มทำทีมใหม่ในอาเมเจอร์ลีกหรือลีกสมัครเล่นต่อไปนั่นเองครับ